กลางดึกที่ผ่านมาครับวัยรุ่นสองกลุ่มไปเจอกันแถวย่านฝั่งทน
ปรากฏว่าไล่ฟันกันไปถีบรถคู่กรณีล้มด้วย
เสียชีวิตหนึ่งได้รับบาดเจ็บหนึ่งแล้วก็หนีกันไปครับ
ตำรวจสนบุคโลคุณผู้ชมครับเข้าตรวจสอบเหตุ
นักเรียนขี่รถจักรยานยนต์ล้มแล้วเสียชีวิต
บนถนนสมเด็จพระเจ้าตากศิลปย่านธนบุรีที่เกิดเหตุพบศพ
นายภูริอายุสิบห้าปีนะครับนักเรียนชั้นมสอง
มีแผลชะกันที่หน้าผากแล้วก็ตาซ้ายตาข้างซ้าย
เนื่องจากไปฟาดกับราวเหล็กครับที่กั้นขอบถนน
ใกล้กันเจอรถจักรยานยนต์สภาพหน้ารถพังเสียหาย
ส่วนคนซ้อนท้ายเนี่ยเป็นเด็กชายอายุสิบสามปีครับ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่ส่งโรงพยาบาลเจริญกรุงไปแล้ว
ส่วนเด็กชายอายุสิบสองขวบนะครับเพื่อนของผู้ตายเล่าบอกว่า
เขากับกลุ่มเพื่อนมากันแปดคนพี่ชวนกันไปนั่งเล่นที่สะพานพุทธ
พอถึงแยกสาธรณ์นะครับไปเจอกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาสี่คันแล้วก็กดแต่ด้วยกวักมือเรียกด้วย
พวกเขาก็เห็นท่าไม่ดีแล้วก็ขี่หนีเนี่ย
ขี่หนีแต่กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่ตามมาทันตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละครับ
มีคนหนึ่งเขาชักมีดดาบออกมาแล้วก็พยายามจะฟันมาที่พวกเขานะครับ
แล้วก็มีการมาถีบรถผู้ตายจนล้มด้วยนี่นี่ที่ไล่กันไปนี่ครับ
อู้นี่คันนี้แหละที่เสียชีวิตเห็นไหมล่ะเพราะเสียหลักเข้าไปแบบนั้น
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมครับริมถนนสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์นะครับ
เกือบตีสองเห็นวัยรุ่นกลุ่มนี้ล่ะมากันหลายคันเลย
จากแยกมหายสวรรค์มุ่งหน้าดาวคนองมากันเร็วจี
ก่อนถึงจุดเกิดเหตุรถจักรยายนต์ของผู้ตาย
เบี่ยงออกซ้ายด้วยความเร็วแล้วไปเหยียบฝาท่อ
นั่นแหละฮะเหยียบฝาท่อระบายน้ำเสียหลักสิครับพุ่งเข้าหาเหล็กกั้นขอบทางครับ
ผู้กำกับการสอนอบุคโลครับบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นเพียงอุบัติเหตุเท่านั้นจากกล้องวงจรปิดไม่พบ
ว่ามีการถีบรถจักรยานยนต์ล้มนะครับแต่ไม่ว่านะฮะจะอย่างไรก็ตาม
เดี๋ยวตำรวจจะติดตามกลุ่มวัยรุ่นนะครับมาสอบสวนกันอีกครั้งหนึ่งฮะ